ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนนึงเขาบอกว่าเขาไปเจอเหตุการณ์แบบนี้บนท้องถนนเนี่ย
อยากจะร้องขอความเป็นธรรมทางด้านคดีหน่อย นะเราก็ตรวจสอบไปให้ยังตำรวจเจ้าของท้องที่ด้วยนะครับ ค่ะ
แต่ต้นเรื่องต้นทางผู้ชายคนนี้บอกว่าขับรถไปแล้วก็เหมือนกับไปเจออีกคันนึง
ก็มีลักษณะปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายคันนี้มาชักปืนแล้วข่มขู่เขา
ไปแจ้งความแล้วแต่ทำไมข้อหาที่ผู้ชายคนก่อเหตุได้รับเนี่ย
ดูมันน้อยเหลือเกินไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะ อยู่อยู่เนี่ยเปิดกระจกแล้วก็ชัก
ปืนขึ้นมาขู่อย่างนี้เลยปืนจริงปืนปลอมก็ไม่รู้ล่ะ
แต่แม่เป็นใครก็กลัว เหตุการณ์นี้นะครับ ใช่ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของคลิปนะเนี่ยขับรถคันนี้ที่ว่าถ่ายไปด้วยเนี่ย
บอกว่าเจอที่ถนนกาญจนาพิเศษขาออกนะครับในพื้นที่บางบัวทองนนทบุรี
ช่วงค่ำตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์นะแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
คือผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าถูกชายคนขับรถป้ายแดงคันนี้ขับปาดหน้า
แล้วก็พูดบอกว่าเมา ประมาณอย่างนั้น
แล้วหยิบกระเป๋าคาดอกเอาปืนออกมาขู่สองครั้งนี่ตอนที่เปิดกระจกออกมา
ก็เลยขับตามไปห่างจนรู้พิกัดแล้วก็แจ้งหนึ่งเก้า
ก็มาตามแล้วก็สกัดจับจนได้ไปถึงโรงพักร้อยเวรแจ้งข้อหา
แค่พาอาวุธปืนอย่างเดียว ไม่ตรวจแอลกอฮอล์ด้วยว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า
ไม่แจ้งข้อหาพวกข่มขู่อะไรพวกนี้ด้วย แล้วผ่านมาเนี่ยตั้งหลายวันแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นเดือน

ไม่มีการเรียกไปให้ปากคำอะไรเลย

บอกว่าภูมิกับเจ้าของพื้นที่

เลยต้องเอาคลิปออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม

ยอมรับเลยใช่ไหมว่าเขาดื่ม ถูกต้องครับยอมรับครับ ใช่ครับ ยอมรับ แล้วเสร็จปุ๊บผมเลยไปโรงพัก พอไปโรงพักปุ๊บเนี่ย ทางร้อยเวรเนี่ยผมก็เลยขึ้นไปติด
ร้อยเวรผมบอกร้อยเวรว่าเอ้ยมีเมา
ด้วยนะ แล้วก็ เนี่ยครับก็เล่าให้ร้อยเวรฟังร้อยเวรบอกผมว่าเฮ้ยอันนี้มันแค่ ข่มขู่นะลงโทษไม่มีอะไร ปรับพันเดียว เอาเรื่องหรออะไรเงี้ย ผมก็เลยเอาคลิปให้ดูบอกว่าอย่างนี้ลงโทษเหรอครับ อ่าแต่

เราก็ถามให้แล้วนะครับเขาบอกวันเกิดเหตุ
ก็ขับรถจะไปส่งแฟนแถวบางบัวทอง

คันที่ถ่ายคลิปเนี่ยขับปาดหน้าก่อน
ก็มีการปาดกันไปปาดกันมา

ปาดแล้วเบรกจะให้เขาชนท้าย

เขาก็เลยเอาปืนออกมาโชว์
เขาบอกผมโชว์เฉยไม่ได้ยิง

เพราะว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัด เขาปาดผมเขาเบรก ผมเกือบชน ผมก็โมโหนี่ครับ ครับครับ อ๋อ แต่เราเราก็แค่ขู่เขาหรือยังไงฮะ ไม่ก็โชว์เฉยๆไม่ได้มีอะไร ครับ อ๋อโชว์เฉย ๆแต่ไม่ได้ยิงไม่

จำรูนศาสตร์ภูมิกับการสพบางบัวทอง

ไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

มขู่ทำให้ตกใจกลัวด้วย

ยืนยันว่าวันนั้นตรวจปริมาณแอลกอฮอล

ไม่ได้เมาแล้วขับยืนยันว่าตรวจแล้วนะครับ

ส่วนที่ผู้เสียหายเขาร้อง

อยากจะให้แจ้งข้อหานักถึงขั้นพยายามฆ่า

มันยังไม่ถึงขั้นเข้าข่ายตามนั้น

อืมก็พิจารณาไปตามพยานหลักฐานต่างต่าง

ก็นี่คือคำชี้แจงจากตำรวจนะคะ